อย่าหัดคอย
ยา ยาโอ้ยโอ้ย
ตุ๊กตางู ก็นึกว่าฝันเห็นงูจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะโบราณเขาว่าไว้ถ้าฝันเห็นงูและจะเจอเนื้อขี้

เราจะเจอหนาวก่อนหรือจะเจอเนื้อคู่กันก่อนดีคะ
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันเลยนะคะ
อย่างที่โต๊ะหลักบอกไว้จะหนาวเมื่อไหร่ละกรุงเทพ

แต่ว่าตอนนี้นะคะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ช่วงเวลานี้ไปตรวจเจอฝน
ฝนบริเวณอ่าวไทยค่ะตอนนี้เขาก่อตัวแล้วนะคะ
แล้วเขาจะพัดจากฝั่งตะวันออกมาที่ตะวันตก

ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของลมหนาวค่ะคุณผู้ชม
แตะที่ภาคอีสานแล้วเรียบร้อยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วภาคอีสานหนาวใช้คำนี้ได้เลยนะคะ
หนาวยอดดอยยอดภูรวมถึงภาคเหนือด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ความหนาวเข้ามาพร้อมกับลมแรง
ระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ

เดี๋ยวช่วงกลางวันนี่แหละเดี๋ยวเขาก็มานะคะขายค่ะ
เอ้าส่วนตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของอุณหภูมินะคะ
จะเห็นว่าแหม่มาแล้วนิดหน่อย
แต่ว่ากรุงเทพมหานครเดี๋ยวรอนะคะอีกประมาณสัก สองสาม วันค่ะ
แต่ก่อนจะหนาวมาฝนต้องมาก่อน

คุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่อ่าวไทย
โอ้โหเมฆเยอะจริงและเป็นเมฆฝนนะคะ
ประกอบกับช่วงนี้นะคะเมฆฝนนี่มันเกิดจากอะไร
เกิดจากมรสุมประจำฤดู
และบวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้น
บริเวณใกล้กับประเทศมาเลเซีย
มันบวกกันประกอบกันค่ะ
ทำให้ช่วงนี้นะคะภาคใต้ฝนตกหนักบ่ายจนถึงค่ำเลยนะคะ
และทำให้อะไรน่ากลัวตามมาก็คือเรื่องของคลื่นค่ะ

จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วเรือเล็กเรือใหญ่หรือเรืออะไรก็ตาม
จะออกทะเลไปควรระมัดระวังด้วยนะคะ

ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ

นี่คือพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ

เพราะว่าน้ำทะเลก็ขึ้นมาหนุนจุดนี้
อำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีและอำเภอสามพรานค่ะ

นี่คือจุดที่เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอสามพราน

หลังจากที่มีน้ำผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำท่วมลานจอดรถไปหมดเลย

ตลาดก็ท่วมเหมือนกันสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตร
พื้นที่ต่ำบางจุดนี่เดินเข้าไปไม่ได้นะคะ

ชนรับประทานบอกทำยังไงประชาชนถึงจะรู้
ทงแดงค่ะเตือนประชาชน
และตอนนี้แม่น้ำท่าจีนน้ำสูงกว่าจุดวิกฤตแล้วเรียบร้อย
มีความเป็นห่วงนะคะแต่ต้องอดทนนะคะ

ส่วนที่อุบลราชธานีบ้านเกิดดิฉันค่ะ

มาแล้วเด้อพี่น้อง เกณฑ์พี่น้อง

เขาได้รับคำเตือนแม่น้ำซี่สิสูง
สูงหลายยานเข่าเสียหายก็เลยมาเกี่ยวก่อนค่ะ
ก็ต้องรีบมามาช่วยเกี่ยวข้าวกันออกจากแปลง
บางแปลงมันไม่โตค่ะก็ต้องตัดใจ

ซึ่งหลังจากเกี่ยวมาแล้วก็ต้องรีบเอาไปตากแดด
ลดความชื้นค่ะไม่งั้นจะถูกกดราคา
เพราะตอนนี้ราคาข้าว
กิโลกรัมละแปดบาทเท่านั้น ขายได้เท่านั้น
กิโลละกำละแปดบาทโอ้ยข่อยคือลือโตนเศร้าหน้าแท้

คุณผู้ชมค่ะดิฉันขอคอนตีนิวความฝันของดิฉันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเนื้อคู่ไม่มาเขาบอกว่าเนี่ยต้องฝัน

หนาวแบบนี้ดิฉันก็ต้องการคนคู่ใจนะคะ

ระวังสุขภาพด้วยนะคะนี่คือคำเตือนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงูเดี๋ยวงูเดี๋ยวฝันเห็นงูอีก
เดี๋ยวครูครูต้องมาแล้วครูต้องมาแล้ว
โอ๊ยทำไมมันหนักเลยล่ะ